ตั้งแต่ปฏิบัติการค้นหาร่างของผู้บาดเจ็บ
ค้นหาร่างผู้สูญหายจากเหตุการณ์ตึกที่พังซุดแล้วก็ถล่มลงมาในครั้งนี้นะครับ
ญาติญาติของผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นมีหนึ่งคำที่อยู่ติดตัวมาตลอด
นั่นคือคำว่าความหวังรอปฏิหารจะเกิดขึ้น
แต่ว่าณสุดท้ายแล้วบางครอบครัวปฏิหารไม่มีจริงครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภารกิจการนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากใต้ซากอาคารแปดชั้น
ที่ถล่มตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยากลำบากตลอดทั้งวัน

ก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้เพิ่มอีกหนึ่งคน

ท่ามกลางความหวังของญาติที่เฝ้ารอมานานถึงห้าวัน

กลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาจะทำได้ รู้สึกดีใจค่ะจะได้ส่งกลับบ้าน
นั่งรอมาสี่ห้าวันแล้วอดหลับอดนอน โอ้ยทำใจกระวนกระวายพี่คืออยากให้ศพขึ้นมาไวๆแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยเราเต็มที่แล้ว นางสาวสำเภายุบรำภรรยาของนายบุญแจ้งเลิศละอองผู้เสียชีวิต
เล่าว่าหลังจากทราบข่าวว่านายบุญแจ้งเป็นหนึ่งในผู้ที่ติดค้างอยู่ในซากอาคารถล่ม
ได้เดินทางมาเฝ้าติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
ซึ่งในขณะนั้นยังมีความหวังว่านายบุญแจ้งจะยังมีชีวิตอยู่
เนื่องจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตรวจพบสัญญาณชีพของสิ่งมีชีวิต
แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปทำให้ทราบว่านายบุญแจ้งได้เสียชีวิตลงแล้ว
ตนเองและครอบครัวจึงต้องทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ
จนสามารถนำร่างของนายบุญแจ้งออกมาได้สำเร็จ

หลังมาเฝ้าติดตามการค้นหาตั้งแต่วันที่ทราบข่าว
พร้อมภาวนาให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
ก็รู้สึกว่า
มีหวังว่าอยากจะให้พี่ชายเรากลับเอากลับบ้าน
จะได้ไปทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาห้าวันก็มารอทุกวัน รอ เออจะเอาไปทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับภารกิจการนำร่างของผู้เสียชี
ตคนสุดท้ายออกจากซากอาคาร ดรธเนศ วีรศิริ ที่ปรึกษาในการ
ร่างผู้เสียชีวิตจากอาคารถล่มกล่าวว่าร่างของผู้เสียชีวิตถูกแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ทับอยู่ถึงสามแผ่นจึงต้องตัดย่อยแผ่นคอนกรีตออกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนจึงจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้ โดยใน
ขั้นตอนจะต้องกระทำอย่างรัดกุมเพื่อให้เกิดผลกระทบกับร่าง
ผู้เสียชีวิตน้อยที่สุด
ความยากของการการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาครั้งนี้เนี่ย
ความยากคือโครงสร้างที่ล้มละเกะละกะ
และความเป็นโพรงที่พื้นหักเลยในระนาด
ทำนองนี้ค้ำกันไปค้ำกันมา
ผู้ที่เข้าไปเข้าไปได้ด้วยความยากลำบาก
พร้อมที่จะลื่นหล่นลงไปในรู
ดังนั้นจึงต้องมีการเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน

ต้องใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมง
ในการปฏิบัติตามแผนดังกล่าว
แต่ก็หวังว่าจะนำร่างของผู้เสียชีวิตคนสุดท้าย
ออกมาให้ได้ภายในวันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน